มีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตอนลูกยังไม่ป่วยยังไม่พิการ เคยจับของเล่นมาเล่นได้ เป็นห่วงเรื่องการป่วยของแกไม่อยากให้แกถอยลง ป้ากลัวว่าลุงจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นห่วงอะไรลุงที่สุดครับป้าคะ คิดน้อยใจ มันมันเคยทำงาน
ได้คิดวางแผนบ้างไหมจ๊ะ ถ้าหมดหนี้ป้าคงพาลุงแล้วก็ลูกกลับไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
ป้าน้อยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้นะครับ
พบกับเราสองคนแน่นอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
วันนี้ต้องทำเสียงเข้มแข็งกันนิดนึงค่ะ
เพราะว่าอยากเข้มแข็งเพื่ออยู่เคียงข้างผู้เข้าแข่งขันคนนี้เหลือเกินค่ะ
นั่นคือป้าน้อยของเรานั่นเองนะคะ
ป้าน้อยเล่าว่าชีวิตไม่เคยพบแสงสว่างเลย

เกือบยี่สิบปีครับค่ะคุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูเรื่องราวภาพชีวิตของป้าน้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าน้อย ชื่อจริงชื่ออมรวรรณนามสกุลบริลักษ์
อายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
ห้องที่ป้าอยู่ก็เป็นห้องแถวเล็กๆอยู่กับสามีแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกสาว
ผมป่วยเป็นโรคสมองตีบอาการ พูดไม่ชัดครับ
แขนไม่มีแรงต้นคอก็ไม่มีแรงทรมาน
อยู่มาเท่ากับอายุลูกแล้วยี่สิบปีแล้วค่ะสุดที่รักเลย
คือไม่ทิ้งไปไหนแล้วแล้วก็ไม่คิดจะทิ้งด้วย
ลูกสาวชื่อหยุยอายุสิบเก้าปีค่ะ
เขาเป็นเด็กพิการทางสติปัญญาการเรียนรู้แล้วก็ทางร่างกาย
ก็จะมีรู้เรื่องบ้างก็คือการยิ้มโต้ตอบร่างกายก็คือการเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
เขาจะขยับตัวก็มีแต่แม่พ่อแม่ขยับให้
มือข้างขวานี้เขาจะบิดออกมือข้างซ้ายก็จะงอเข้า

ขาก็จะเหยียดได้บ้างส่วนมากจะงอ
คืออวัยวะข้างในก็คือหนึ่งปอดมีปัญหาเป็นปอดติดเชื้อ
ก็เลยต้องมาใส่อาหารทางสายแล้วก็ปอดทำงานข้างเดียวข้างซ้ายข้างเดียว
แล้วก็ ทุกวันนี้น้องจะหายใจทางปาก
คิดว่าลูกน่าจะทรมานจมูกเขาอะข้างนึงก็จะมีสายอยู่ด้วย
แน่นอนคือมันต้องหายใจไม่ไม่สะดวกอยู่แล้ว

ความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะ เราจะไหวไหม
เราท้อนะแต่เราต้องสู้
รักค่ะ มีลูกสองคน
พอลูกคนนี้มาอยู่ในสภาพนี้ก็ชีวิตเราให้ได้

เขาก็จะนอนอยู่อย่างนี้ตลอด
เขาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ตอนเกิดมาน้องหยุยก็เป็นเด็กปกติอะค่ะ
มีพัฒนาการตามวัยเด็กปกติอะค่ะ
ตอนนั้นแม่ทำงานเย็บผ้าที่โรงงานอุตสาหกรรมที่บางพี
ก็เลยเอาน้องไปจ้างเลี้ยง

คนเลี้ยงบอกให้แม่ไปซื้อยามาตัวหนึ่ง
คือแม่เข้าไป ถาม
ผลของยาตัวนี้ก็ทำให้เด็กนอน

ถ้ากินเยอะไปก็จะมีผลต่อสมองของเด็ก

แม่ก็ให้เลี้ยงอยู่อีกระยะหนึ่ง
พอถึงน้องอายุเก้าเดือน
แม่สังเกตดูว่าน้องอะสูญเสียในการทรงตัว
คนเลี้ยงเขาบอกแม่ว่า
ให้ช่วยพาน้องไปพบหมอหน่อย

หมอตั้งคำถามคำถามหนึ่งที่แม่ตกใจมากก็คือ
น้องเคยตกจากที่สูงลงที่ต่ำไหม

ถ้าย้อนเวลาไปได้แม่ก็คงจะเลี้ยงลูกเอง
จากนั้นแม่ก็ตัดสินใจลาออกจากงาน

แม้แต่ชีวิตแม่ก็จะให้เขาได้

ยังไงแม่ก็จะดูแลหยุยตลอดไป
จนกว่า แม่จะไม่ไหวเรา

มา
แล้วต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แปดหมื่นบาทครับ หากมีเวลามาเยี่ยม
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ป้าน้อยร้อง

แล้วก็มาพบกับตัวจริงของเธอเลยนะครับ
ป้าน้อยลูกและสามีที่พิการคือพลังงานขับเคลื่อน
ให้ต้องสู้และไม่ท้อ

สดีค่ะ
ต้อนรับสู่รายการของเรานะครับป้าน้อย
ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ

มีสีหน้าที่เข้งขรึม

แล้วก็ขอต้อนรับสามีของป้าน้อยด้วยนะครับ

เห็นบอกว่านอกจากดูแลลูกแล้วก็สามีแล้ว
ป้าน้อยยังต้องดูแลคุณแม่ด้วย

คุณแม่ป้าน้อยไม่สบาย
ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
ณตอนนี้ก็ไม่สามารถเดินเหินได้

ที่ต่างจังหวัดค่ะอยู่จังหวัดปลาจีนบุรี

อย่างนี้ป้าน้อยก็ต้องเทียวไปเทียวมาไหม

จะซื้อของเป็นแพมเพิร์ตอย่างนี้ค่ะไปช่วยแม่

ค่ะเยอะคือต้องใช้ตลอด

อย่างนี้ค่าใช้จ่ายในการดูแลคนสามคนไม่ว่าจะเป็นลุงชาลี ลูกสาวของป้าแล้วก็คุณแม่ของป้าอีกค่าใช้จ่ายยังไงคะเนี่ยคุณป้าน้อย
มันก็ต้องต้องพยายามอะค่ะพยายามขอความช่วยเหลือบ้างตามอนามัยอย่างนี้ค่ะ

เวลาไปขอที่อนามัยนี่ขออะไรได้บ้างครับ
ก็ได้แพมเพิร์ตอย่างเดียว ค่ะ
คนที่ต้องใช้ก็คือคุณแม่แล้วก็ลูกของป้าน้อย

สิ่งที่อยากได้ที่สุดในตอนนี้เลยคืออะไรคะป้า

เพิร์ตให้กับคุณแม่ผู้ใหญ่ค่ะ
ใครที่อยากช่วยเหลือนะคะคุณป้าน้อยนะคะไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแยะมากมาย

ถ้าท่านใดสนใจบริจาคนะคะสนับสนุนนะคะพ่ออ้อมผู้ใหญ่ให้กับป้าน้อยนะคะ
ก็สามารถติดต่อได้กับทางรายการนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นสิ่งจำเป็นจริงนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียง
ไม่สามารถที่จะลุกไปไหนได้เนี่ยจำเป็นมาก
ป้าค่ะสมัยก่อนเนี่ยลุงแกเคยทำงานได้พอถึงวันหนึ่งที่ไม่สามารถไปทำงานได้แล้วล้มป่วยแกเศร้าไหมป้า
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ป้าเป็นห่วงลุง
ป้ากลัวว่าลุงจะเป็นโรคซึมเศร้าเข้ามาเพิ่มอีก
เพราะลุงแกนั่งอยู่คนเดียว คิดคนเดียว บางครั้งถามก็ไม่พูดไม่ตอบ
คือนะตอนนี้คุณป้าเป็นห่วงว่าลุงแกจะมีอาการซึมเศร้า

เพราะว่านั่งคนเดียวแต่ว่าเคยเกิดมีอาการอย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว

ตอนรู้ว่าลูกป่วยลูกพิการค่ะ

คือไม่พูดไม่จา คือมองมองแต่ลูกแต่ป้าน้อยก็ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรในใจ
แต่แกไม่พูดก็เลยไปพบหมอ
หมอก็เลยบอกว่าอาการของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ลุงรักษาอยู่สองปี

เป็นห่วงเรื่องการป่วยของแกไม่อยากให้แกถอยลง

ลุง ลุงจ๋า ลุงต้องสู้

เวลาลุงนั่งเงียบลุงคิดอะไรอยู่บ้างอะจ๊ะ

มันมันเคยทำงานไม่ได้ทำ
น้อยใจว่าตัวเองเคยทำงานได้แล้วตอนนี้ทำไม่ได้

ลุงจำได้ไหมคะว่าครอบครัวเราเคยมีความสุขกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ลุง
ถึงตอนนี้มันจะแย่แต่เราก็ยังมีความสุขได้บ้างนะลุงนะ

ลุงสู้นะเป็นกำลังใจให้นะลุงนะ
ก็ต้องประคับประคองกันไปนะครับ
มีป้าน้อยแหละที่จะต้อง เข้มแข็งที่สุด

จำได้ไหมคะว่าครอบครัวของเราเคยมีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ตอนลูกยังไม่ป่วยยังไม่พิการ

ใช่ค่ะ คือพาลูกไปหาแม่ พาน้องไปหาพี่ค่ะ

ปีมันก็นานแล้วเป็นความสุขที่ลางเต็มทน
ค่ะลูกก็เคยเคยจับของเล่นมาเล่นได้อย่างนี้ค่ะ ไม่เคยลืม
จ๋าหลังจากนี้ได้คิดวางแผนบ้างไหมจ๊ะว่าครอบครัวเรามันจะยังไงต่อ
เพราะว่าแต่ละคนนะป้าป้าเองก็อายุไม่น้อยแล้วลุงเองก็เช่นกันแล้วก็ยังมีน้องอีกที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ป้าก็คิดว่า ถ้าหมดหนี้ ค่ะไม่มีหนี้สินแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีเงินแค่น้อยนิดป้าคงพาลุงแล้วก็ลูกกลับไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ

หนี้นี่เป็นหนี้เนื่องจากอะไรจ๊ะป้า
คือป้ายืมกองทุนมาที่ลุงแกป่วยตอนแรก มาเป็น ค่าประกอบอาชีพคือขายลอตเตอรี่จะมา ลงทุนลอตเตอรี่ ค่ะ ค่ะ
แต่พอลุงมาป่วย เงินส่วนนั้นก็ต้องเอามาใช้เป็นรักษาลุง คือรักษาที่ต้องเสียเงินโดยที่ไม่ต้องใช้สิทธิ์ คือฉีดยากระตุ้นสมองเข็มละพันสองถึง แล้วก็พันห้าค่ะ ค่ะ

ก็อยากให้ป้าบรรเทาเบาบางหนี้ได้จากรายการของเรา

นะคะมีหนี้อยู่เท่าไหร่นะป้าจ๋า

หกหมื่นบาทณตอนนี้ร้องไปแล้วกี่เพลงคุณป่า

ได้ไปแล้วสองหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
วันนี้ก็จะมาเริ่มแข่งขันกันต่อนะครับ

เพลงนี้ก็มูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมาได้เลยครับ
อินโทรเพลงที่สามค่ะเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นค่ะป้าน้อย
ต้องถามป้าน้อยอย่างนี้เลยว่าเพลงนี้ได้ท่องมาบ้างไหมคะป้า

เป็นห่วงป้าจังเลยค่ะถ้าท่องมาแล้วเกิดมันไม่แม่น
หรือว่าอะไรก็ตามป้ามีตัวช่วยนะป้าอย่าลืมนะป้านะ
ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วก็มาดูกันนะครับว่าป้าน้อย
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ป้าน้อยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นะ
จ๋าทำไม่ได้นะป้านะ

ถ้าผิดนะก็เหลือหนึ่งหมื่นนะป้านะ

รัก รักป้าแค่ไหน

นะครับ ฟังแล้วมัน ชื่นใจจริง
สู้ไปด้วยกันครับลุงก็ต้องสู้ด้วยนะป้าก็สู้อยู่แล้วเอาละครับ
มาดูกันเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
มาครับ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่ลิ้นลดใจ
เขาหลอกใช้ ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่
หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมินไม่ว่า

รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมาใช้ เวร
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต